เหมือนกับทั้งหมดพี่ใช้เวลาในการทำมาหากินร้องเพลงอยู่ในวงการลูกทุ่ง
มันมีถึงจุดหนึ่งเรียกว่าจุดจุดนิ่งแล้วกำลังไปถึงจุดที่มันลง
มันดิ่งเลยแหละ มันทำให้พี่ต้องกลับไปร้องเพลงที่บ้านเกิด
คือที่กลับไปเพราะว่าหนึ่งบ้านจะโดนยึด มันก็ต้องกลับอยู่แล้ว อืมค่ะ
เพราะว่ามันไม่มีบ้านจะอยู่แล้วแล้วน้องนุ่งก็ต้องพากลับไป
แล้วก็ไปถางย่านบ้านเก่าบ้านเดิมนั่นแหละมารีโนเวทบ้าน ตั้งหลักกันใหม่
ไปตั้งหลักกันใหม่เปิดเป็นร้านขายของชำ แล้ว อืม
ก็มี ตอนเป็นนักร้องแล้วคือตอนเป็นเอกชัย เอก ตอนเป็นนักร้องแล้วอะนะ แล้ว
หมากัดยังไม่มียังยังไม่มีตอน นั้นคือมันจะล่วงแล้วไง หมากัดมาทีหลัง โอเค

ต่อที่บ้านเกิดดังแล้วอะไรดังแล้วแต่ว่าตังค์มันเริ่มไม่มีไง
คือมันมันดังแบบมันสุกๆดิบๆอะมันจะดังก็ไม่ใช่
มันจะไม่ดังก็ไม่ใช่ งานจะมีก็ไม่ใช่จะไม่มีก็ไม่ใช่
ถ้าเป็นเรื่องของดวงล่ะเกิดอะไรขึ้น
ทำไมเกิดขึ้นละครก็มีเล่นมาเป็นสิบสิบเรื่อง
เพราะความที่ตนุเป็นวินาศมันจะมีข้อหนึ่งนะ
ตนุเนี่ยหมายถึงว่าเวลาผูกดวงชะตาใครก็ตามที
ดาวประจำตัวอาจจะอยู่กับจุดเกิดเช่นดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวของคนเกิดราศีมีน
อาจจะกุมอยู่กับจุดเกิดเรียกว่าเป็นโกมุทเกณฑ์
ดาวพระศดีอาจจะอยู่ในเรือนการเงินในวันในวันที่เกิดเดือนที่เกิดปีที่เกิดเรียกว่าเป็นศูนยภาหะ
อาจจะเป็นสี่กับดวงชะตาเรียกปฐุมเกณฑ์
แต่ของพี่เอกชัยเนี่ยดาวประจำตัวเป็นวินาศแก่ตัวเอง

วินาศมันเหมือนอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนกับคันกลางหลังตรงแบบเอามือเอื้อมไม่ถึง
บางทีไม่รู้ในความเป็นตัวตัวตนคือจุดตรงไหนอะไรอย่างไร
มันจะต้องถูกเหวี่ยงไปแล้วมันสุดท้ายมันจะเจอหลักก็คือเมื่อมีสติระลึกนึกขึ้นได้
ก็พี่เอกชัยเป็นคนบอกแล้วว่านึกถึงประโยคที่พ่อพูด
นี่ไงสิ่งที่ผมอธิบายว่าตนุเป็นวินาศเนี่ย
บางทีบางตอนบางห่วงแม้แต่ขยันสุดทุ่มเทสุด
ถ้าฟ้าไม่เปิดมันก็แค่ได้เหมือนกับอะไรรู้ไหม
เหมือนกับว่าขยันไปเถอะคนร้อยคนขยันแต่ผลได้ไม่เท่ากัน
บางทีบางห่วงที่ขยันได้แค่น้ำค้าง
เอากระมังเอาหายไปลองเต็มที่เลยได้แค่น้ำค้าง
แต่ไอ้คนบ้าอีกคนรู้จังหวะรู้เวลา
เอาโอ่งไปลองทีเดียวฝนตกวันนั้นได้เต็มโอ่งเลย

เพราะฉะนั้นแต่พี่เอกชัยแกไม่ใช่คนที่จะรอเลิกรอยาม
ก็ทำเหนื่อยมาตลอดก็ไม่ได้คิดอะไร
แต่วันหนึ่งมันมีธุระภาระมากขึ้นเนี่ย
มันก็เริ่มคิดเริ่มนึกจึงย้อนกลับไปไง
กลับไปแล้วตรงนั้นก็ไม่รู้ด้วยจะเป็นไปยังไงนะ
แต่รู้อย่างหนึ่งขยันไปตั้งหลักใหม่นี่คือความหมาย

ก็พอเริ่มทำบ้านอะไรเสร็จแล้วปั๊บ
สิ่งแรกที่คิดขึ้นมาในใจก็คือต้องเล่นหนังตะลุง
เพราะว่าหนังตะลุงเป็นสิ่งแรกที่เราฝึกมา
แล้วก็ต้องไปรำมโนรา
คือหาไปไปคือคิดว่าแบบเออไปเล่นเอาของบ้านๆไปอยู่ตรงเนี้ย
พอแล้วแต่วันหนึ่งที่แบบไปจิบหนังตะลุงมาเนี่ย
มันมีรูปตัวหนังจะลงตัวตลกชื่อหนูนุ้ย
แล้วถ้าเกิดหนูนุ้ยมันเป็นนักร้องล่ะ
เพราะตอนนั้นเนี่ยพี่ลงไปใต้เนี่ยพี่ยังติดสัญญาที่บริษัทอีกแปดเดือน

ถ้าเกิดว่า เอาหนูนุ้ยมาเป็นนักร้องล่ะ
ไอ้หนูนุ้ยตาม character เนี่ยมันคนบ้าๆคนรั่วๆ

แล้วถ้าเกิดมันเป็นนักร้องล่ะจะดีไหม
ตอนนั้นเพลงน้องพรยังดังดังกำลังดังเลยของสดใส
ก็เลยให้ไปหาพี่แดงอาจารย์แดงธิดาทิพย์เขียนว่า
น้องพร จริงๆแล้วไม่ใช่แฟนของสดใส

หนูนุ้ยมี แฟนเป็นน้องพร อะ เป็นผัวน้องพรอะ ทุกวันนี้ หนังตะลุงหนูดูมันก็มีประโยคนี้นะ พี่ ใช่ มี ผัวเป็นน้องอ่าเป็นผัวน้องพรเองเนื้อมันบอกไอ้นนท์แบบใช่ครับ

เพลงน้องพรโอ้ละเนอนี่หรือแฟนน้องพร

คือแคว้นปอน
ขอวอนน้องพรจะได้ไหม
อย่าให้มันนอน

โอ้โหมันเป็นเพลงที่แบบดังเปรี้ยงในชั่วข้ามคืน

ทางใต้นะโหดังมากแบบอาจารย์แบบดังแบบ

คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นวงดนตรีเป็นมีนายทุน
พี่เอกก็กำลังทำให้เกิดวงดนตรีที่เป็นตัวเราในปี
สามเก้า นั่น ก็คือเกิดวงดนตรีเลยเพราะว่ามันดังจนแบบว่า ค่ะ

แล้วพี่จะเล่นภาคใต้อย่างเดียวเลยตอนนั้นน่ะพี่ไม่ขึ้นมาเลยอะ

เพราะว่าเทปสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราไปปั๊มเนี่ย
แล้วก็ไปวางเทปปั๊บอีกสามเดือนถึงจะไปเก็บตังค์ได้
ก็ต้องไปกู้มาไปกู้มามาปั๊ม
ปั๊มหนึ่งหมื่นมาลงไปหนึ่งวันหมดเลย

ก็ได้ตังค์มาก้อนหนึ่งก็เลยมาทำวงดนตรี

ว่าพี่จะเป็นนักร้องลูกทุ่งจะเป็นมีวงคิดมา
ไม่เลยคือ คือพอมาทำตรงนี้ดังอะ ตกกระดายพลอยโจร

ที่พ่อบอกว่าอะไรที่เรารู้จักตัวเอง
วันไหน มึงไม่ ทิ้งหนังไม่ทิ้งหนังไม่ทิ้งมโนรามึงก็จะมีกิน นั่น แหละ อืม
แสดงว่าพื้นบ้านเนี่ยใช่เรา

เอ๊ะถ้าอย่างนั้นพื้นบ้านภาคใต้คนจะรู้จักแต่ภาคใต้
ไปเอาพื้นบ้านภาคกลางดีกว่าจะรู้จักกันทั้งประเทศ อืม
ก็จำได้ว่าเคยไปดูลำตัดเขาร้องโอ้น้องสาวจ๋า
ขาของพี่ได้เอ๊ะมันน่าจะดี
ที่มาเหรอ นี่เป็นที่มาของของเพลง ใช่

ก็เออถ้างั้นไปเอาเพลงนี้มาทำดีกว่า
แต่ว่าเนื้อมันขาดหายไปก็ไปเอามาเขียนเอง

แล้วก็ไปร้อยให้มันไปลงกับน้องสาวจ๋าดูหมาให้พี่ด้วย
อย่าปล่อยหมามันกัดขา ของพี่ได้ พี่เก่งเรื่องกลอน
ใช่เพราะว่าเราเป็นกรอนเราเป็นหนังตะลุงเป็นโนราอยู่แล้ว
แล้วพี่เล็กนรงชวราชเป็นคนตั้งชื่อว่าเพลงหมากัด
จองคิวกันล่วงหน้าชาติต่อชาติ
เท่ากับมันดังเบิ้ลมาสองสองสองสองครั้งไง

ยึดแต่วัฒนธรรมยึดแต่เรื่องของพื้นบ้าน

บางทีจุดล้มเหลวพี่เอกแค่กลับไปที่เดิม
จุดเริ่มต้น ใช้เวลากับมันแป๊บเดียว
ใช่เลย เพื่อนั่งทบทวนสติว่าเราคือใคร

เราออกไปหน้าเวทีเราพูดทะลึ่งก็ไม่ได้
ไม่ได้เรา เป็น พระเอก เดี๋ยวเสียลุก เสีย ลุกเสียลุก
ออกไปพูดเสียงสูงก็ไม่ได้มดดำต้องโทนต่ำ

แล้วมันไม่ใช่ เราอะแต่พอ เป็นตัวเราปุ๊บ
ระเบิดเลยคือเราเป็นคนสนุกอะ
ออกมาหน้าเวที ไม่แล้วแล้วความน่ารักของของศิลปะทางใต้นะ
มันต้องมีแบบทะลึ่งนิดน่ะแล้วมันมันน่ะ

แสดงว่าในปีนั้นพี่พลิกร้ายเนี่ย
จากเรื่องราวที่เรียกว่าจุดตกต่ำที่สุดในชีวิต
กลับ กลายมาเป็นจุดเริ่ม ต้นที่ดีของ ชีวิตเลยกลายเป็นเรื่องดี ปีสามแปดสามเก้า ใช่ปี
แปด สามเก้า ลงไปปีปีสามเจ็ดลงไป
ปีสามแปดเริ่มหนูนุ้ย
พอสามเก้าก็เป็น หมากัดระเบิดเลย หมากัด
แล้วปีสี่สิบก็ปลายปีสามเก้าก็

อยู่จนมาถึงปีแล้วเพิ่งจะมาปิดเนี่ย
เพื่อที่จะเลือกไปทำเรื่องของ โนรามโนรา มโนรา
ราศีไหนในปีนี้นะฮะเตรียมรับข่าวดี
ดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีฮะ
แน่นอนคนเกิดราศีสิงศ์เนี่ยราหูโคจรเข้ามาทับจุดเกิด
จากนี้จนถึงสิงหาจะเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงจริง

ของคนเกิดราศีมังกรว่า
จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงและประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่

ดวงของคนเนี่ยเวลามันพลิกนี่มันพลิกได้หน้ามือเป็นหลังมือจากบ้าน
ที่ไม่มีอยู่ด้วยซ้ำไปต้องไปเอาบ้านเก่าอยู่
จนถึงวันนี้คุณเอกชัยมีบ้านทีซื้อทีทั้งหมู่บ้านฮะ
เคยไปเยี่ยมมาแล้วเคยไปเยี่ยมที่บ้านมาแล้ว
แล้วก็พี่เอกเงินพี่เอกเหลือนักหรอ
ซื้อเกือบทั้งกี่เปอร์เซ็นต์ของหมู่บ้านฮะ
ก็ก็มันเป็นเป็นโซนเป็นโซนนั้น
ญาติกันทั้งนั้นใช่ไหม ก็ซื้อซื้อซื้อซื้อซื้อ
ก็แบบแบบจะได้แบบอยู่ด้วยกัน
โอเคชีวิตมันพลิกกันขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
คืออย่างนี้นะ ถ้าลงในศาสตร์ถึงวิชาโหรศาสตร์เนี่ย
มันมีหลักอยู่อย่างหนึ่งว่าบุคคลผู้จะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำไม่ใช่แปลว่าทุกคนที่ทำอะไรในชาตินี้
ด้วยความขยันทุ่มเทอย่างสุดและจะประสบความสำเร็จทุกคน
อย่างอดีตนักมวยกว่าจะประสบความเร็จต่างจากชาติชายเชี่ยวน้อย
ใครหลายคนผลกิ่งเพชรก็ไม่ประสบความสำเร็จมันต้องมาถึงยุคยุคหนึ่งในเวลาของคนคนหนึ่ง
ไม่ใช่แปลว่าขยันแล้วจะมีเหมือนกันหมด
ดวงชะตาพื้นเดิมของพี่เอกชัยมันมีอยู่อย่างนะ
คือเราไม่ได้ดูดวงพี่เอกตั้งแต่วันนั้นถ้าดูเราก็จะมีประโยคนี้บอกให้พี่เอกได้รู้ว่า
ดวงชะตาของคนผู้นี้มีทฤษฎีดาวกล่าวถึงดาวสี่ดวงว่า
พิควนะโชคใหญ่ในชนะสาพระราหูต้องพระสาราสุริยาต้องครูเป็นคู่คง
จะเกิดโชคใหญ่ในชนะสาสถาผล
คือบุคคลใดที่มีดาวเข้าเกณฑ์ว่าราหูเจอเสาเสาร่วมราหูเสาในราหูในพื้นชะตาเดิม
พระรหัสบดีเล็งอาทิตย์อาทิตย์เล็งพระหัสดีในพื้นชะตาเดิม
อำนวยอวยผลว่าวันหนึ่งแม้ว่าจะติดดินก็จะมั่งมีที่สุด
มั่นคงที่สุดรุ่งโรจน์ที่สุดได้ ในดวงชะตานี้มีดาวสี่ดวงนี้ราหูคือแปดเล็งกับพระเสาร์ในพื้นชะตาเดิมได้หนึ่งคู่ เลขห้าดาวพฤหัสบดีเล็งกับพระอาทิตย์
เลขหนึ่งได้หนึ่งคู่แต่พระรหัสบดีเป็นวินาศอาทิตย์เป็นอริแสดงว่าอะไรแสดงว่าสิ่งใดที่จะได้มันไม่ได้ง่ายๆแบบลงล็อกแบบเข้าล็อก
มันจะต้องแบบมี ถูกหักโค้งให้แบบแทบตาย
แต่บังเอิญพี่เอกมีความเป็นนักสู้แล้วมาสู้ในโลกกว้าง
ถ้าเปลี่ยนใหม่นะวันนั้นในอดีตพี่เอกสู้อยู่ที่บ้านนอกปึ้งปั้งปึ้งปั้งปึ้งปั้งนะ
แล้วมาเจอวิกฤตในกรุงเทพอาจจะเศร้า
แต่นี่ไง อยู่ในกรุงเทพ แล้ว เจอวิกฤตในกรุงเทพ เออ อยู่อยู่ เออเจอวิกฤตแล้วกลับไปบ้านเกิด
ซึ่งตรงนั้นมันคือรากมันกลายเป็นว่าดาวที่เคยเป็นดาวประดับ
อยู่ในวงการใหญ่ไปอยู่ในในตรงนั้นเล็กเนี่ยแล้วแล้วให้เกียรติต่อความเป็นจริง
ความที่ไม่อายว่าวันนี้มาอยู่ในพื้นที่เล็กทำเต็มที่
มันจึงมีประกายในความสว่างประกายความสว่างยิ่งใหญ่
กว่าคนอื่นที่ไม่เคยมาทำอย่างนี้
คือคือถ้าจะเปรียบเทียบอะถ้าสมมติว่าพี่เป็นเป็นเป็นแสงไฟอะ
วันหนึ่งแสงพี่เคยสว่างทั่ว ฟ้า เป็น เจ้าพายุ
แล้วพี่ไปอยู่ในกระมังมันก็แสงยิ่งแรงขึ้น
แต่ถ้าพี่อยู่ในกระมังเป็นแสงหิ่งห้อยแล้วพอมาอยู่ตรงกลางน่ะ

นั่นหมายความว่าพี่เป็นดารานักแสดงมาก่อนพี่เป็นนักร้องในระดับประเทศ

แล้ววันหนึ่งพี่ไปอยู่ในที่ที่จุดจุดหนึ่งเนี่ย
มันก็กลายเป็นว่าหนังตะลุงคนนี้เคยเป็นพระเอกหนัง
ภาคใต้ กรุงเทพก็เยอะเหลือเกิน
ความจริงแล้วคุณไม่ได้ร่ำรวยมาจากศิลปะวัฒนธรรมหรอก
คุณร่ำรวยมาจากการเป็นมาเฟียภาคใต้
ตามดวงจะเป็นนักการเมืองหรือไม่
สิ่งที่อยากจะให้คนยกมือไหว้ผมในฐานะครูบาอาจารย์
ที่คิดเอาไว้ที่มีปัญหาที่บริษัทจะเริ่มขยับเดินหน้า

ถ้าถูกเนี่ยนะ ผมจะเอาพานดอกไม้มากราบ

ชีวิตส่วนตัวจริงพี่มีเมียป่ะ?